เพราะว่า คำว่าปิดเนี่ยนะ มัน
มันไม่มีนิยามมันแล้วแต่ใครจะแปล
ประธานาธิบดีทรัมป์ปิด อเมริกา
อย่างนั้นปิดเพราะห้ามออกเครื่องบินห้าม

แต่ของเราสุวรรณภูมิก็ไม่ยังไม่ได้ปิด

แต่อย่างว่าคำว่าปิดมันสั้นกระทัดรัด
เข้าใจแต่ต้องให้เข้าใจตรงกันว่า
มาตรการบุรีรัมย์หรืออุทัย
ก็เป็นมาตรการที่ไม่ต่างไปจาก

นั่นก็คือว่า งดจัดกิจกรรมในจังหวัด
ซึ่งโอเคไอ้นี่มันเจ็ดสิบหกจังหวัดมันไม่ใช่กรุงเทพมันไม่ใช่บุรีรัมย์ แล้วก็ให้ประชาชนใส่หน้า
กากกับ มีเจลล้างมือตรวจอุณหภูมิ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่ใช้อยู่ทั่วไปมามามานานแล้ว
แต่อย่างว่าถ้าพาดหัวมันก็มันก็มันก็ต้อง พูดซ้ำๆมันก็ทำให้คน
แต่ว่าบางบาง บางสื่อไปใช้ ชัต ดาวน์ ไปเลยเนี่ยตีความผิด ปิด กรุงเทพอืมอืม

ถ้าจะเรียกสั้นๆอะไรยังนึกไม่ออกต้องประกวด
อาจารย์ตอนนี้คนสับสนว่าตกลงไอสถานบริการสถานบันเทิงมีอะไรบ้างฮะหนึ่งสองสาม
เป็นไปตามพระราชบัญญัติสถานบริการที่มีอยู่แล้ว
สถานบริการที่มีอยู่แล้วที่เวลาจะตั้งขึ้นมา
เขาต้องไปขอจดทะเบียนขึ้นทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย
ถูกจัดมาเป็นสถานบริการ ครับ

อย่างนี้เป็นต้นภัตตาคารไม่ใช่สถานบริการ
โรงแรมอาบอบนวดนวดแผนโบราณที่ไปจดทะเบียนเป็นสถานขึ้นมา
เพราะฉะนั้นคุณป้าที่แกนวดตามบ้านแกไม่ใช่สถานบริการ

อาจารย์แล้วแล้วอย่างพวกสถานที่ออกกำลังกายพวก ฟิตเนสยิมอะไรพวกเนี้ยอาจารย์มันคลุมเครือมากเลยเมื่อกี้ฟิตเนสงี้
ไม่เป็นไรมันต้องไปดูในนิยามของของกฎหมายสถานบริการนะฮะ ผมผมตอบไม่ถูกต้องไปดูใน
โรงแรมมีบางประเภทเป็นสถานบริการถูกไหมครับ
สิ่งบริการ เช่นบาง แห่งเขามีอาบอบนวดมีนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า ซึ่งตรงนี้มันแพร่มันแพร่ได้ อืม อาบอบนวด ครับ อืมอืม
อันนี้เป็นอันที่เมื่อวานเนี่ยต่างจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ เพราะว่าเขาต้องการโยนให้ครม.
ได้คุยกัน เมื่อวานเนื่องจาก มีผู้รู้หลากหลายก็เลยยัง
โรงหนังหรือว่าคลินิก เวชกรรม โรงโรง

พวก คลินิก ทำหน้าอะไร งี้ สถาน ความงามพวกสถานความ งาม อะไรพวกนั้นค่ะไม่ไม่ใช่

ใช่ ไม่งั้นหมอกรแย่ ไม่ใช่สถานบริการ
สิบห้าวันเนี่ยวันอะไรนะ
สถานที่นะกทมกับปริมณฑล สถานที่นะ
ระยะเวลา สิบห้า วันมันก็ยันสิ้นเดือนพอดี
ให้ทำอะไรให้หยุดการประกอบ ให้บริการไม่ใช่หยุดประกอบกิจการ
หยุดการให้บริการ แล้วก็เปลี่ยนมาทำคลีนนิ่งได้
เสร็จแล้วก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่ง
การพิจารณาอีกทีหนึ่งก็คือว่าจะขยายไปถึงจังหวัดอื่นเมื่อไหร่
ยังไงกับขยายวันยังไง
คือเวลากับสถานที่มันจะอยู่ในสิ่งที่จะต้องพิจารณา

หากจังหวัดอื่นเขาขอร้องขออยากทำบ้างนี่สามารถแจ้งรัฐได้ไหมคะ

หากจังหวัดอื่นอยากจะทำ บ้างเหมือนกับ กทมขอ ปิดด้วย
เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาต